ไปแล้วนะครับ ดี นะครับเอาละครับเปิดสนามครับนี่คือพิธี เปิดครับสามตัวแรกนะครับ
สนามเรียบร้อยนะ
นะครับ กล้อง นะครับกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อจับนะครับ